ผลงานศิลปะของเหล่าบรรดาศิลปินนะครับ
ที่เขารวมตัวกันมากว่าสามสิบชีวิตเลยทีเดียวครับ
งานที่ผมจะพาไปเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
ชื่อว่างานก้าวตามพ่อสืบสารต่อที่พ่อทำปีที่สามครับ
ซึ่งทางสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชพัฒนพิบูลสงคราม
เขาร่วมกับเทศบาลนครพิษณุโลกนะครับและกลุ่มศิลป์สองแควร่วมกันจัดขึ้น
เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพ่อหลวงราชการที่เก้าและเทิดพระเกียรติในหลวงนั่นเองนะครับ
บรรยากาศภายในงานก็มีความยิ่งใหญ่อลังการอย่างมาก
มีการแสดงร่ายรำประกอบดนตรีจากน้องเยาวชน
เรียกได้ว่าเป็นพิธีเปิดงานที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับคนที่มาร่วมงานคุณดูภาพตามสิครับ

แต่ที่สุดของงานนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
นี่คือผลงานของเหล่าบรรดาศิลปินชื่อดังกว่า สามสิบ ชีวิตที่เขามาร่วมแสดงผลงานให้ได้ดูกัน
คือมาจากทางทั้งนิทัศกาลภาพเก่าจากพิพิธภัณฑ์บัญชานิทัศกาลจาก ห้องสมุดรังนกในสวน
และนิทัศกาลแสดงเหรียญกระสาบและธนบัตรที่ระลึก
แต่ละอย่างเป็นของหายากทั้งนั้นเป็นของสะสมโบราณนะครับ
นอกจากนี้ดูไปดูมาเรื่อยนะคุณผู้ชมนะ
คุณจะเพลิดเพลินกับการจำลองโรงหนังกลางแปลงแบบย้อนยุคนี่เห็นไหม
ภาพยนตร์โอ้ นี่นี่นี่ นี่อินทรีให้เสียง อีแรงให้แสง
อะไรนะ มีที่ไหน อินซีให้เสียง แต่อีแร้ง อ๋อ ใช่ ให้แสง อันนี้เติมเองค่ะ
เอาแต่เขามีนิทัศกาลเยอะแยะมากมายเพื่อรำลึกถึงพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับแล้วก็
งานนี้ยังไม่หมดนะ คุณยังไปกันได้ ร่วมงานกันได้ไปจนถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้นะครับ
ที่สวนกลางเมืองจังหวัดพิศนุโลกนั่นเองครับ
เด็กไปกันเยอะนะเพราะว่ามีกิจกรรมที่น่าสนใจเยอะมาก
ฉันอยากจะไปดูเหมือนกันนะมีนิทัศกาลที่เป็นจำลองภาพยนตร์
แบบหนังกลางแปลงแบบสมัยโบราณใช่ไหม

เออ เดี๋ยวดิฉันว่ามันคนหนังคนละเรื่องนะ

ก็เลยมีเชื้อสายปนมาแบบนี้

ชอบดูหนังในเน็ตในเน็ตมือถือ

แล้วเอากลับกันเถอะไหม